โลกโซเชียลเขาแชร์ภาพสุดหวาดเสียวกันอีกแล้วนะคะ
ก็เป็นกรณีทุกปีที่เราเห็นแหละ
เฉลิมฉลองทีไรมักจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเสมอ

ไม่ใช่ที่นครศรีใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ

เป็นคลิปที่ลูกปืนปริศนาตกใส่หลังคาบ้าน

เฉียดคนที่กำลังนอนอยู่ไปนิดเดียวเอง

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพพร้อมข้อความ
บอกว่าขอเตือนภัย
กระสุนปืนชีวิตคือความเสี่ยง

เรื่องกระสุนปืนตกใส่บ้านโดนคนจนเสียชีวิต
วันนี้เจอกับตัวโชคดีไม่มีใครเป็นอะไร
นี่นี่คือรอยที่มันทะลุลงมาจากหลังคานะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุง

ประมาณสักตีสามนะคะของวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละ
เขาตกใจตื่นเพราะเขาได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรตกลงมาดังมาก
ตอนแรกก็คิดว่ามีรถชนหน้าบ้านหรือเปล่า

ทีนี้พอเปิดไฟดูค่ะก็เห็นรูอยู่บนหลังคา
เป็นรอยทะลุลงมาเฉียงออกไปโดนผนังด้านข้าง
เขาบอกเลยว่าถ้าลงมาตรงเนี่ยโดนตัวเขาแน่นอน
เพราะนอนกันอยู่บนเตียงสามคนพ่อแม่ลูก
วันนี้โชคดีก็จริงแล้ววันหน้าเขาจะโชคดีแบบนี้ไหม

สำหรับคนที่คึกขนองหรือคิดจะยิงปืนฉลองขึ้นฟ้า

ขอให้คิดเลยว่าคุณกำลังจะเป็นฆาตกรแบบสุ่ม
ที่พร้อมจะทำร้ายหรือว่าฆ่าคนได้ด้วยกระสุนทุกนัด
ที่ยิงขึ้นไปเอ๊ะอันนี้ฝากบอกใครหรือเปล่า